โหมดการเมืองกันคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญของพรรคการเมืองนะคะ
สองพักใหญ่นะคะเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันก่อตั้ง
พรรคการเมืองสองพรรคก็คือพรรคประชาธิปัตย์
ซึ่งครบรอบ เจ็ดสิบเจ็ด ปี และพรรคภูมิใจไทยครบ สิบห้า ปีนะคะ
บรรยากาศก็คึกคักมากทีเดียวค่ะ นี่คือบรรยากาศที่พรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
เมื่อเช้านี้ก็มีพิธีทำบุญนะคะสามศาสนาอิสลามพรามพุทธ
มี สี่ อดีตหัวหน้าพรรค มีแกนนำผู้บริหารร่วมงานกันคับคั่งทีเดียวค่ะ
มีตัวแทนจากพรรคการเมืองต่างๆนำใจกันดอกไม้มาร่วมอวยพรค่ะพรรคภูมิใจไทยก็ไปอวยพรขอให้ชนะการเลือกตั้งและตัวแทนพรรคพลังประชารัฐก็ไปนะคะขณะที่หัวหน้า
ได้ตอบคำถามเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งบอกว่าประชาธิปัตย์พร้อมมากนะคะ
ทั้งคนทั้งนโยบายและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยช่วยสนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์
คนที่เคยเลือกคราวที่แล้วขอให้สนับสนุนประชาธิปัตย์ต่อไป
ส่วนสมาชิกพักคราวที่แล้วทิ้งไป
คราวนี้ขอเรียกร้องให้กลับมาช่วยพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ สมาชิกพรรค ที่ เคยเลือกเรา ขอให้ช่วยเลือกเราต่อไป ท่านที่คราวที่แล้วทิ้งเราไป
ผมขอวิงวอน ให้ช่วยกลับมาเลือกเรา ช่วยสนับสนุนประชาธิปัตย์ มีช่วงหนึ่งด้วยนะคะคุณชวนหลีกภัยประธานสภา สมาชิกพรรค
ซึ่งเป็นที่ปรึกษาพรรคก็แจกลายเซ็นให้กับผู้ที่มาร่วมงานค่ะ
ผู้สื่อข่าวถามคุณชวนบอกว่าสัญลักษณ์เบอร์ ยี่สิบหก ของพรรคเนี่ยทำยังไง

ภูมิใจไทยก็ทำบุญพักนะคะเข้าสู่ปีที่ สิบห้า
แล้วเปิดตัวผู้สมัครสอสอแบ่งเขตเลือกตั้งและแบบบัญชีรายชื่อ
แล้วมีการปล่อยเพลงด้วยนะคะซิงเกิล
ปล่อยซิงเกิ้ลอนุทินเป็นนายกค่ะ
ก็จะใช้เพลงนี้ในการหาเสียงนะคะ
เพลงนี้เนื้อร้องเกี่ยวกับการทำงาน สี่ ปีที่ผ่านมาว่า
ที่พูดไปนั้นทำได้จริงทุกคำ
เมื่อวานเป็นรัฐมนตรีวันนี้จะมาเป็นนายกค่ะ
ที่ผ่านมานั้นมันเป็นเครื่องพิสู
ว่าสิ่งที่พูดไปนั้นทำได้จริงทุกคำ ขนาดภูมิใจไทย

ก็ยืนยันความพร้อมเป็นนายกนะคะ
คุณอนุทินบอกแหม่สัญญาณต่างดูดีไปหมด

ตรงกับที่พูดไว้เหมือนอย่างรู้
มีแต่คำว่าตอกเสาเข็มคุณอนุทินว่าอย่างนั้นเลยนะคะ
แต่คุณอนุทินบอกขอไม่บอกแล้วกันนะคะว่าเลขสามหลักเป็นเลขเท่าไหร่
เดี๋ยวรู้ว่าได้เป็นสอสอแล้วจะไม่ยอมลงพื้นที่
และยังเป็นเลขสามหลักที่ตรงกับที่ตนเองเนี่ยคำนวณเอาไว้ด้วยค่ะ